เรามาติดตามเรื่องของเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
นครปฐมมีหนุ่มเซลแมนขับรถเสียหลักพุ่งตกลงคูน้ำข้างทาง
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ
ว่าระหว่างขับรถเกิดอาการวูบหรือว่าโรคประจำตัวกำเริบก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้น

ชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนทราบว่านายสุเชษเป็นพนักงานขายที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากตัวเมืองนครปฐมมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการวูบหรือโรคประจำตัวกำเริบ
จึงทำให้รถเสียหลักตกคูน้ำจนคนขับเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมากู้ภัยฮุกสามหนึ่งรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถพุ่งตกลงไปในคลองบริเวณประตูเขื่อนคนชุมริมทางหลวงชนบทสายโรงเรียนสุรนารีสองอำเภอเมืองนครราชสีมา
ส่วนท้ายรถโผล่พ้นน้ำเล็กน้อย
โดยมีชายอายุสี่สิบปีเจ้าของรถ
ที่อยู่ในอาการมึนเมายืนรอความช่วยเหลือ
ทีมนักประดาน้ำจึงนำเชือกผูกท้ายรถแล้วดึงขึ้นมาบนฝั่ง
สอบถามทราบว่าคนขับเป็นตำรวจสังกัดโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา

พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอก
มีอาการหลับในทำให้รถพุ่งตกลงไปในคลอง
จึงตั้งสติแล้วเปิดกระจกรถว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถหกล้อบรรทุกดิน
ชนกับรถจักรยานยนต์ตรงปากซอยหนองโพรง
ถนนปากน้ำประแสตะบนคลองปูนอำเภอแกลง
ซึ่งล้อรถบรรทุกได้ทับแขนซ้ายของนายกลิดพงแก้วอุไรอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์จนกระดูกแตก
ร้องครวนคลังด้วยความเจ็บปวดและมีเลือดไหลจำนวนมาก
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามนางนิสารัฐมลิลาอายุห้าสิบห้าปี
คนขับรถบรรทุกทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้เลี้ยวรถกระทันหัน
โดยที่ไม่ทันมองว่าผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ตามมา

ปิดท้ายที่จังหวัดชนบุรีชาวบ้านพบชายเสียชีวิตภายในรถกระบะ
ที่จอดอยู่ข้างตลาดนัดแห่งหนึ่ง ภายในซอยหินเพลิงตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
จากการตรวจสอบพบนายประสิทธิ์ภูลเพิ่มอายุ ห้าสิบ ปีชาวอุบลราชธานี
พ่อค้าปลาทอดในตลาดนัดเสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
ซึ่งไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
ภายในกระเป๋าพบยารักษาโรคเบาหวานและความดันอยู่จำนวนหนึ่ง
ญาติบอกว่านายประสิทธิ์ผู้เสียชีวิตเข้าไปนอนอยู่ในรถตั้งแต่ช่วงบ่าย
คาดว่าโรคประจำตัวกำเริบจึงทำให้เสียชีวิต